มาดูความพร้อมของฟุตบอลในบ้านเรากันบ้างนะครับ
ลีกอาชีพเริ่มต้นกันที่ความพร้อมของการแข่งขันทีสองนะครับ
แน่นอนก็จะเริ่มเปิดฉากกันในวันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้ครับ

ก็จะเริ่มเปิดฉากกันในวันเสาร์ที่เก้ากุมภา
โดยนางลักษณะนันนะครับ ลักษมีธนานันอุปนายกบริหารงานฝ่ายอำนวยการบัญชี
แล้วก็การเงินสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในฐานะตัวแทนนะครับก็ร่วมในการแถลงข่าว

ปีนี้ยึดคอนเซ็ปต์ครับสมรภูมิพลังฮึดสู้
กับเวทีต่อสู้ที่เข้มข้นร้าวใจระดับเกินร้อย
เนื่องจากว่าปีนี้มีถึงสิบแปดทีม
ในฤดูการ สองพันยี่สิบ ซึ่งก็มีบรรดาทีมยักษ์ใหญ่
ซึ่งยังเป็นทีมที่มีลุ้นขึ้นชั้นในฤดูการนี้

วันเสาร์ที่เก้ากุมภาพันธ์นี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ที่มีทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะคุมทีม
วันอาทิตย์ที่สิบกุมภาพันธ์ครับอาร์มี่ยูเนเต็ดเจอกับแอร์ฟอร์สยูไนเต็ด

แล้วก็อายุทยายูเต็ดจะพบกับหนองบัวพิชยะครับ
ขณะเดียวกันเรื่องของทีมน้องใหม่ที่เลื่อนชั้นขึ้นมา
ลุยไทยลีกสองระดูการนี้อย่างอายุทยายูเนเต็ดครับ
นำโดยนายอดีศักดิ์ พันเจริญวรกุลประธานสโมสรครับ
ได้แถลงข่าวเปิดตัวทีมพร้อมกับชุดแข่งขันที่สนามกีฬากลาง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตั้งเป้าก็ขอจบรูปการณ์ที่กลางตารางหรือว่าดีสุดก็คือ
ผลการแข่งขันแล้วก็เป็นการทดสอบผู้เล่น
ก่อนนัดเปิดสนามที่หวังจะเก็บสามแต้มจากหนองบัวพิชยะครับ